สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสวันปีใหม่นี้นะครับ
ก็ขอให้ชาวไทยรัฐทุกคนแล้วก็แฟนๆของไทยรัฐนั้น
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเฮงๆ แล้วก็รวยๆทุกคนเลยนะครับผม
ก็ขออนุญาต ปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ